ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณหมอกุ๊บกิ๊บอยู่ที่โรงพยาบาลนพิตำที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างที่ท่านทราบข่าวนะฮะว่าคุณหมอเนี่ยพาพี่สาวกับแม่เนี่ยไปฉีดไฟเซอร์
ซึ่งเขาให้เป็นเข็มสำหรับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทั้งหลายนะฮะตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือคุณหมอเนี่ยทีแรกมีข่าวว่าจะรับผิดชอบด้วยการลาออกนะฮะแต่ล่าสุดคุณหมอบอกว่าตัดสินใจไม่ลาออกนะครับ
แต่คุณหมอมีเหตุผลของคุณหมอ คุณหมอกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะฮะบอกว่าหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ขอชี้แจงอย่างนี้คือที่ฉีดเนี่ยเป็นพี่สาวคนเดียวนะคุณแม่ไม่ได้ฉีด
คือก็มาทั้งคุณแม่กับพี่สาวนั่นแหละแต่ว่าได้แต่พี่สาว ที่เห็นในภาพเนี่ย คือเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่
เพื่อจะไปถามว่ามันมีวัคซีนไฟเซอร์ก้นขวดเนี่ยเหลือบ้างไหม ขวดนึงเนี่ยมันจะฉีดได้หกโดส
แต่มันจะมีก้นขวดเนี่ยเหลืออยู่นะฮะก็ต้องผสมน้ำเกลือด้วยพี่สาวจะนั่งอยู่ข้างบนนะฮะที่วงแดง
แต่ว่าตัวคุณหมอเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยไปถามเนี่ยคือมีเหลือก้นขวดบ้างไหม
ทีมฉีดวัคซีนก็บอกว่าคือบางขวดเนี่ยมันก็เหลือบางขวดก็ไม่เหลือ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นไอ้ขวดที่มันเหลือๆอยู่หน่อยๆเนี่ยแล้วมันทิ้งถังขยะเนี่ย เอามาเถอะ
อยากให้พี่สาวฉีดอยากให้แม่ฉีดก็ได้เฉพาะพี่สาวแต่แม่ยังไม่ทันได้ฉีด เพราะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเห็น แล้วไปแจ้งผอโรงพยาบาลให้ทราบ
หาว่าหมอเนี่ยพาญาติมาแย่งวัคซีนของบุคลากรด่านหน้า แต่คุณหมอเธอบอกว่าทีแรกจะลาออกเนี่ยตัดสินใจไม่ลาออกแล้วนะฮะ
เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวฟังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฟังตรงที่คุณหมอพูดถึงเรื่องตรงนี้ก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยนะคะเมื่อพี่สาวฉีดเสร็จเนี่ย
ก็ได้มีบุคลากรบางท่านนะคะก็ได้รายงานไปที่ผู้อำนวยการ
ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ว่าว่ามีการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอกเกิดขึ้นนะคะ
หมอเองรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราทำงานตรงนี้มา
เราช่วยเหลือคนไข้มาเป็นหมื่นเป็นแสนคน
แต่เราไม่สามารถที่จะเอาวัคซีนเหลือทิ้งอันนี้ที่ทิ้งไปแล้วอะ
มาฉีดให้กับแม่หรือพี่ของเราได้ เราไม่สามารถที่จะเอาของที่ทิ้งไปแล้วอะ
คือในมุมของคุณหมอมองว่าแม่กับพี่สาวอยู่ที่บ้าน
คุณหมอเป็นด่านหน้าต้องรักษาคนไข้ดูแลคนไข้โควิด
ต้องกลับไปเจอแม่กับพี่สาวที่บ้านทุกวัน ค่ะ
เมื่อมันมีวัคซีนเหลือทิ้งเนี่ยทิ้งถังขยะเหลือก้นขวดเนี่ย
เอามาฉีดให้กับแม่กับพี่สาวไม่ได้เหรอเขาจะได้ปลอดภัยด้วย อืม
แต่แน่นอนแล้วว่าตรงนี้มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะฮะ
เรื่องนี้ทีแรกเนี่ยคุณหมอบอกจะลาออก ซึ่งคุณหมอกุ๊บกิ๊บบอกว่ายื่นใบลาออกไปแล้วนะครับ
เพราะว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โดนแรงกดดันมาเยอะมากแต่สุดท้ายไปทบทวนแล้ว
เพื่อนที่โรงพยาบาลก็บอกว่าเอออย่าลาออกเลย เหตุผลเพราะตอนนี้หมอที่โรงพยาบาลนพิตำเนี่ยมีน้อยมาก
นะถ้าลาออกไปเนี่ยกลายเป็นว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยลำบากไปอีกเพราะไม่มีหมอรักษาคนไข้
เพราะฉะนั้นขออยู่สู้ต่อพิสูจน์ตัวเองด้วยการตั้งใจทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยแทนดีกว่า
เป็นโรงพยาบาลเล็กมีหมอแค่ไม่กี่คน
แล้วเราก็กำลังจะเปิดโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะถ้าเกิดว่าหมอไม่อยู่เนี่ย
มันก็จะไม่มีคนที่จะช่วยงานในส่วนนี้ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจเมื่อวานนะคะ
กลับมาโรงพยาบาลแล้วก็กลับไปเอาใบลาออกกลับมานะคะว่าฉันจะสู้
ฉันต้องสู้ก่อนสู้เพื่อคนว่าพี่ตั้มสู้เพื่อคนไข้สู้ด้วยจัญญาบันนะคะ
แต่ในมุมของคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็มองว่าอย่างนี้มันก็ผิดขั้นตอนของเรื่องระบบ
ที่เขาวางหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์กันเอาไว้ใช่ไหมฮะเพราะว่ากลุ่มบุคคลที่จะเสี่ยงเป็นลำดับถัดไปเนี่ย
ยังไงเดี๋ยวก็ได้ต้องให้คนที่เขาจำเป็นก่อนในตอนนี้นะฮะ
เรื่องนี้นะครับเรื่องที่ว่าหมอน้อยเนี่ยทางภูมิในการโรงพยาบาลนพิตำนะครับ
นายแพทย์กฤษเพชรสำรวนนะครับท่านบอกกับเราว่าที่โรงพยาบาลนพิตำ
มีหมออยู่ห้าคน ส่งไปช่วยโรงพยาบาลบุษราคำหนึ่งคนเหลือหมออยู่สี่คน
ถ้าหมอกุ๊บกิ๊บลาออกเพื่อรับผิดชอบเรื่องนี้ ก็จะเหลือหมอแค่สามคน
ไม่พอรักษาคนไข้แน่ๆไม่พอรักษาดูแลคนอื่นประชาชนคนอื่นที่ไม่ได้ป่วยโควิดในพื้นที่อีกแน่ๆ
มีประชาชนในพื้นที่เนี่ยประมาณสามหมื่นกว่าคนค่ะถ้ามีหมอตอนนี้เหลืออยู่สี่
ถ้าหมอกุ๊บกิ๊บออกไปอีกคนเหลือสาม แล้วจะดูยังไงแล้วจะเปิดโรงพยาบาลสนามเรื่องของโควิดอีกประมาณอย่างนี้ เหลือสาม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกด้วยการรับผิดชอบด้วยการลาออก คุณเลือกในการที่จะขอโทษประชาชนแล้วก็มาทำงานรับใช้ประชาชน
เพื่อจะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปอย่างนี้ดีกว่า